อะไรที่มันดีงามเป็นประเพณีที่ดีงามกันหน่อยดีกว่าค่ะ
พาไปดูการฟ้อนถวายบูชาหลวงพ่อพระสัย
เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของหนองคายนะคะ

โอ้โหคุณผู้ชมฮะเห็นแบบนี้ผมยกมือไหว้เลย
หลวงพ่อพระสัยอันเชิญออกมาแล้ว
ใช่ค่ะนี่ไม่ได้เห็นบรรยากาศอะไรแบบนี้เนี่ยนะคะ
แล้วดูสิชาวหนองคายทุกช่วงวัยจริงค่ะ
ห้าร้อยสิบห้าคน

นี่ร่วมกันฟ้อนถวายบูชาหลวงพ่อพระสัยนะคะ
แล้วเขาก็จะมีท่าฟ้อนเป็นท่าฟ้อนแม่บทอีสาน

เป็นการถ่ายทอดความสามัคคีเนี่ยนะคะ
แล้วหลวงพ่อพระสัยเนี่ยก็ถือว่าเป็นพระคู่บ้านคู่เมือง
กิจกรรมที่สำคัญของชาวหนองคายในงานสงกรานอีสานหนองคายเนี่ยนะคะ
ก็คือเนี่ยกิจกรรมนี้แต่อย่างหนึ่งที่มองไปเห็นแล้วชอบจังเลยอะ
ดูสิทุกคนใส่หน้ากากอนามัยนะ
แล้วตรวจ เอ ที เค ตลอดกันด้วยค่ะ

ถ้ามีโอกาสได้ไปสักการะหลวงพ่อพระสายสักครั้งจะดีนะคุณนะ
ค่ะจากที่หนองคายเนี่ยเดี๋ยวพาไปดูอีกที่หนึ่งนะคะ
พาไปที่เสริงสางที่นครราชศรีมา

ก็มีทั้งพระสงฆ์ชาวบ้านมาร่วมกันทำบุญตักบาทส่งน้ำพระนะคะ
เจดีไซน์สัญลักษณ์ของวันสงกรานเลยนะ
ใช่ค่ะดูสิกองทรายที่เป็นประธาน
เขาเรียกว่าเป็นกลองพระทรายนะคะอยู่ตรงกลางแบบนี้
แล้วก็มีกองพระทรายที่เป็นบริวารอีกสี่กองแยกสี่ทิศนะคะ
ซึ่งจัดโดยเจ้าอาวาสผู้นำชุมชน
แล้วก็ชาวบ้านในพื้นที่ช่วยกันสร้าง
แล้วเขาร่วมแรงร่วมใจใช้เวลาแค่หนึ่งวันเท่านั้นเอง
นี่คือที่โคราชส่วนอีกจุดหนึ่งค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศการท่องเที่ยวทางทะเล
ในเขตพื้นที่รับผิดชอบของกองทัพเรือนะทั้งหาดนางรำหาดเอ่อ
หาดนางรองหาดเตยงามหาดน้ำหนาวหาดเทียนทะเลหาดทรายแก้วเนี่ย
ดูสิคะมีนักท่องเที่ยวเนี่ยหลั่งไหลเดินทางไปโอ้ มองมุมสูงแบบนี้
รถราก็มาเยอะเหมือนกันแล้วทางตลาดอาหารทะเล
บริเวณโค้งพญายมชุมชนบ้านช่องสมสารเนี่ยนะคะก็มีนักท่องเที่ยวเนี่ย
จับจ่ายซื้อของทะเลแล้วเขาก็มีการจองที่พัก
นี่เกือบเต็มทุกแห่งแล้วนะถือว่าเป็นการสร้างเงินสะพัดให้เม็ดเงินเนี่ย
หมุนเวียนในพื้นที่ด้วยโอ้เห็นแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะ
ก็เป็นบรรยากาศในช่วงสงกรานอย่าลืมนะคุณผู้ชม
สงกรานนี้เราก็อยากให้คุณผู้ชมเดินทางแบบปลอดภัยด้วยนะคะ
จะเดินทางไปไหนก็ต้องระมัดระวังกันแล้วก็อย่าลืมนะไปเจอผู้เท่าผู้แก่
เราไม่อยากให้มีตัวเลขผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นนะคะ